นี่ดิฉันกำลังดูข้อความที่คุณผู้ชมส่งเข้ามากันอยู่นะคะ

บางคนก็บอกว่าโอ้โหเมื่อเช้าอุตส่าห์ตื่นแต่เช้า
มาลงทะเบียนคนละครึ่ง

คนบ่นนี้อยู่ข้างคุณด้วยนะคุณสุดสกุล

ครั้งนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับค่ายมือถือแล้ว

เพราะว่าเครือข่ายมือถือเดียวกันเนี่ย

แต่เนี่ยรวบรวมมาให้ได้อัปเดตกันหน่อยค่ะ

ปรากฏว่าใช้เวลาเมื่อเช้าไม่ถึงสิบนาทีนะ

ก็ทำให้สิทธิ์จำนวน หนึ่ง ล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันหกสิบแปด สิทธิ์เนี่ย
เต็มเต็มเร็วมากจริงค่ะ

พอจะกรอกตัวเลขยืนยันปรากฏว่าหน้าจอขึ้นแล้วไง
ว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้เนื่องจากสิทธิ์ของโครงการเต็มแล้ว

แฮชแท็กคนละครึ่งเฟสสามก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะ
ดเข้าไปดูนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทวิตบ่นนะคะ

เมื่อเช้าแอปเป่าตังค์ก็มีปัญหานิดหน่อยเหมือนกันนะฮะ
ก็หลังจากนั้นไม่นานนะคะแอปเป๋าตังค์ก็กลับมาใช้ได้ตามปกติ
ซึ่งโครงการนี้สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์แล้ว

เพราะว่าคนสนใจกันเยอะ
เรื่องนี้รัฐบาลจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ

อันนี้ก็เพื่อลดค่าครองชีพให้กับคนที่ได้รับผลกระทบนั่นเอง
ใช่นะครับใครได้รับสิทธิ์สำหรับเฟสนี้นะฮะ
เรียกว่าเป็นเฟสเก็บตกนะครับ
ก็ท่านสามารถที่จะ รอนะต้องรอหนึ่งเรื่องก่อน

รอข้อความตอบกลับภายในสามวัน
ถ้าภายในสามวันเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ท่านสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะ
สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะครับ
เขามีการวิเคราะห์มานะคุณว่าสามเฟส
หมายถึงเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสเก็บตกเนี่ย
คนไทยมือไวขนาดไหนเร็วแค่ไหน
คือตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งในครั้งแรก
เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำได้ไหมฮะ ครั้งนั้นนะครับ
สิทธิ์ที่เปิดให้ให้ลงทะเบียนกันคือสิบล้านสิทธิ์เยอะนะ

แต่ว่าคนยังไม่ค่อยเข้าไปลงทะเบียน
เพราะคนยังต้องศึกษาอยู่ว่าโครงการคนละครึ่งมันอะไร
มันมีวิธีการยังไงรายละเอียดเป็นยังไง

คนลงทะเบียนเปิดวันที่สิบหกตุลาคม
คนลงทะเบียนเสร็จสิ้น สิบ ล้านสิทธิ์เนี่ย

ก็อย่างที่บอกว่าคนอาจจะยังไม่เข้าใจโครงการ
ร้านค้าเข้าร่วมโครงการเวลานั้นยังมีน้อย
ทำให้ประชาชนให้ความสนใจไม่มากนัก
แต่ทีนี้ฮะพอเฟสหนึ่งมันเริ่มต้น

คนเริ่มสนใจร้านค้าเขาได้ประโยชน์
คนที่เข้าโครงการก็ได้ประโยชน์
มาถึงเฟสสองวันที่สิบหกธันวาคม
เปิดนะฮะลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้าเหมือนกัน

ปรากฏว่ามีผู้สนใจจำนวนมาก

คนเข้าไปลงทะเบียน

เต็มห้าล้านห้าล้านสิทธิ์ ค่ะ

ของวันที่สิบหกธันวาคมหกสามเต็ม
อันนั้นก็ถือว่าเป็นสถิติที่บอกว่า
โอ้โหคนลงทะเบียนรวดเร็วเหมือนกันนะ

ทุบสถิติเก้านาทีเต็มนะฮะ
สำหรับสิทธิ์ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสิทธิ์
เพราะว่าสิทธิ์ในเฟสหนึ่งตั้งสิบล้านสิทธิ์
สิทธิ์ในเฟสสองตั้งห้าล้านสิทธิ์

อันนี้ก็เป็นโครงการคนละครึ่งนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ลงไม่ทันจริง
คุณผู้ชมก็อาจจะไปใช้สิทธิ์ในโครงการอะไรนะ
ช็อปดีมีคืน เออครับแต่

ใช่ค่ะทีนี้อีกหนึ่งโครงการคุณผู้ชม

ใช่ไหมคะอันนี้ก็มีการ
หลังจากที่มติคอรมอออกมาแล้ว
บอกว่าโครงการเราชนะจะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือให้แก่ประชาชน
ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สอง เดือนเนี่ยนะคะครับ
เป้าหมายอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคน
แล้วเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างชัดเจน
เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติที่ออกมาบอกว่า
ก็จะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป
ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม
ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการ
แล้วก็มีรายได้ไม่เกินสามแสนต่อปี
รวมถึงมีเงินฝากในบัญชีธนาคารรวมกัน

ทีนี้ใครที่มีคุณสมบัติครบเนี่ย

จะลงได้ ยี่สิบเก้า มกราคมช่วงปลายเดือนนะ
ถึงสิบสองกุมภาพันธ์
ตั้งแต่หกโมงจนถึงห้าทุ่ม

แต่ทีนี้เมื่อวานมันมีข้อมูลมาจากรัฐมนตรี

จะไม่โอนเป็นเงินสดให้ ถูก

สัมผัสตัวเงิน อันนี้เนี่ย ครับ
คุณสุพัฒนภงรองนายกรัฐมนตรี

บอกว่าไม่อยากให้ประชาชนสัมผัสตัวเงิน
เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าปะปนมา

สามารถใช้สิทธิ์ผ่านวงเงินเสมือน

แล้วก็สามารถจำกัดการใช้จ่าย

พวกเหล้าแอลกอฮอล์ ครับ

ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของรัฐบาล
เหมือนโครงการเราชนะเนี่ยจะคล้ายๆกับโครงการคนละครึ่ง นะครับ ค่ะ
เขาเหมือนโอนสิทธิ์ให้แต่ไม่ได้เป็นเงินสด ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์ ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋า
ร้านที่ใช้ได้อาจจะร้านค้าทงฟ้าประชารัฐร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
แล้วก็ร้านค้าและผู้ให้บริการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ
ก็ต้องตรวจสอบให้ดีว่าร้านค้าไหนที่ร่วมสิทธิ์ด้วยนะฮะ
ส่วนรถเมย์ขอสมกรถร่วมรถไฟฟ้าแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ต้องมีแอปพลิเคชันถุงเงินในการรองรับถึงจะร่วมโครงการได้นะครับ
อันนี้สำหรับโครงการเราชนะที่จะเปิดให้ลงทะเบียน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้

คล้ายกับการใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งมันจะไม่เหมือนโครงการแรก

คุณแต่กรณีนี้โครงการเราชนะมันก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไงว่า
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะเอาไม่ได้มีแอปพวกนี้จะว่ายังไง
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีคลังนะคะนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ก็บอกว่า
จริงคนที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเชื่อว่าเป็นส่วนน้อย
แล้วถ้าเกิดใครไม่มีก็ต้องขอรบกวนเพราะว่าตอนนี้ราคาไม่แพงแล้ว
อันนี้รัฐมนตรีคลังพูดเมื่อวานนะ
มันก็จะกลายเป็นว่า คนได้เงินจากโครงการได้สิทธิ์จากโครงการ
แต่ก็ต้องเจียดเงินสดไปซื้อโทรศัพท์ อืม
นี้นะฮะรอสักนิดหนึ่งนะฮะว่ารายละเอียดโครงการเนี่ย
เขาจะเป็นอย่างไรต่อนะครับมันต้องมีมาเพิ่มเติมแหละ
คนจะได้ไม่สับสนนะฮะแต่ว่ามันใกล้เต็มทีแล้ว
ในการที่จะเปิดให้ลงทะเบียน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
อยากให้คนไทยเตรียมใจไว้หน่อยแล้วก็มือไวอีกนิดนึงนะฮะ
แต่เขาบอกว่าการลงทะเบียนของโครงการเราชนะเนี่ย
จะไม่ยุ่งยากแต่ไม่ยุ่งยากขนาดไหนต้องรอฟังรายละเอียดด้วยนะครับ